ส่วนการเดินทางมาด้วยรถสาธารณะนะครับอย่างรถไฟ
เราก็ต้องไปดูบรรยากาศที่หัวลำโพง
ท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพ

หลายคนก็ขนข้าวขนของตุนเสบียงอาหารมากันเยอะ

เวลากลับบ้านพ่อแม่ก็อยากจะแบบให้เราเอากลับมาเนอะ

มาถึงกรุงเทพได้ไม่ต้องไปทรงไปซื้ออะไรเขานะครับ

คุณมาซีรีกล่อมแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่หัวลำโพงนะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ แท็กซี่ที่กำลังต่อคิวยาวนะคะบริเวณหน้าสถานีรถ
ไฟกรุงเทพหรือว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงณขณะนี้ค่ะกำลังรอรับผู้โดยสารที่เดินทางกลับ
จากภูมิลำเนาเพื่อมาทำงานในกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะคะจะส่งคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่กำลังติดตาม
มั่นใจได้เลยค่ะว่าจะถึงหัวลำโพงกี่โมง
ก็จะมีพี่เหล่านี้ส่งถึงบ้านอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับที่ทางการรถไฟ
ได้มีการประเมินไว้นะคะว่าวันนี้
จะมีผู้โดยสารเดินทางด้วยรถไฟมากที่สุดนะคะ
ทำให้ภาพรวมการเดินทางด้วยรถไฟวันนี้
จะสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนค่ะ
ซึ่งจากการที่ไทยรัฐทีวีได้สังเกตภาพรวมในวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการระบายรถแล้วก็ระบายคนที่หัวลำโพงได้อย่างคล่องตัวค่ะ
ขบวนรถไฟที่เข้ามาเทียบชาญชาลาจอดส่งผู้โดยสารช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นขบวนรถไฟสายสั้น

ซึ่งเกือบทุกคนนะคะที่เดินทางกลับมาจากภูมิลำเนา
ต่างหอบข้าวสารอาหารแห้งติดไม้ติดมือกันมาด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีพวกผักและของฝากจากท้องถิ่นต่างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฟักทองมันเทศหน่อไม้ดองและปลาเข็ม
เพื่อช่วยประหยัดรายจ่ายแต่ละมื้อ
และที่สำคัญกินอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับกินของที่มาจากบ้านเกิดค่ะ
ขณะที่หลายคนกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ
แต่ก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งนั่งรอแล้วก็นอนรอ
ขบวนรถไฟเที่ยวขาออกจากกรุงเทพมหานคร

อย่างครอบครัวของสาลิสาชูทอง
นั่งรอรถไฟกลับจังหวัดตรังค่ะ

และหากเดินทางด้วยรถยนต์จะมีค่าใช้จ่ายกว่าคนละ สองพัน บาทค่ะ
แต่เมื่อเดินทางด้วยรถไฟก็ตกคนละประมาณแปดร้อยบาทเท่านั้น
และที่เธอตัดสินใจเดินทางช้ากว่าคนส่วนใหญ่นะคะ
เพราะว่ารู้สึกปลอดภัยและคนก็ไม่พลุกพลาดค่ะ
ก็ในช่วงเทศกาลเนี่ยมันแบบประชาชนเยอะ

และอีกอย่างหนึ่งเหมือนการเดินทางของเรามันก็ไม่ค่อยสะดวก
แล้วที่ชอบในการที่ว่าเดินทางคือคนน้อย
แล้วก็เราล่าช้ากว่าคนอื่นนิดนึง
แต่ก็เราเราสะดวกสบาย
และอีกอย่างหนึ่งมันไม่แออัดกับผู้คนมากมาย
เหมือนเดินทางรถไฟอะเรามีเรามีความสุขกับการที่ว่าเออ
เหมือนจะเราจะนอนจะหลับอะไรอย่างนี้

กลัวรถจะชนนะอะไรอย่างนี้
วันนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่า
จะมีประชาชนเดินทางด้วยรถไฟมากที่สุด
ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนค่ะ
การรถไฟจึงได้เตรียมขบวนรถเพิ่มอีกห้าขบวน
จากต้นทางภาคอีสานสามขบวน

จากเดิมที่มีอยู่ สองร้อยสามสิบหก ขบวนตลอดวันนี้
ส่วนภาพรวมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ไปจนถึงสิบหกเมษายนหรือว่าวันนี้นะคะ
ก็มีประชาชนเดินทางไปกลับด้วยรถไฟประมาณ หกแสนหกหมื่น คน
และมีแนวโน้มสูงกว่าปีที่แล้ว
การรถไฟจึงจะพ่วงขบวนรถใหม่จากเที่ยวปกติ

สร้างความมั่นใจว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างค่ะ
คนที่วางแผนเนี่ยเรามีการพุ่งโบกี้เพิ่ม
เราเห็นตัวเลขค่อนข้างชัดเราวางแผนค่อนข้างง่าย
แต่การที่เราเปิดเดินขบวนรถเพิ่มเนี่ย
เปิดเพิ่มเลยเนี่ยครับเราสำรองไว้ให้กับคนที่ไม่ได้วางแผนการเดินทาง
อันนี้คือคนที่เดินเข้ามาแล้วก็เราใส่จำนวนโบกี้ไว้อย่างเพียงพอ
เพราะเราคาดการณ์คาดว่าจะใกล้เคียงมากกับผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามานะครับ
คือวันออกไปอาจจะมีสักแสนสองหมื่น
แต่วันกลับวันที่สิบเยอะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
เรารองรับไว้ว่าคนจะต้องเดินทางมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น
ส่วนในช่วงสงกรานนี้นะคะการรถไฟยังคงมาตรการด้านความปลอดภัยสี่ม.
คือ หนึ่ง มาตรการด้านพนักงาน ทั้งในสถานีพนักงานขับรถให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดค่ะ
มาตรการด้านรถจากรถพ่วงค่ะตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ
และสามมาตรการทางด้านจัดพนักงานตรวจสอบสภาพทางอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งโดยเฉพาะจุดตัดทางรถไฟและถนนนะคะ และมาตรการที่สี่นะคะคือตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องอาณัติสัญญาณไฟสี
เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมองเห็นได้สะดวกค่ะ
และในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ทางการรถไฟประเมินว่าจะมีประชาชนเดินทางด้วยรถไฟมากที่สุดค่ะทำ
ให้ภาพรวมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ในปีนี้นะคะ ทางการรถไฟเชื่อว่าจะมีประชาชนเดินทางมามากกว่าปีที่แล้วประมาณ หกหมื่น คนค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ